ฟังแล้วมันสะเทือนใจ

พ่อแท้นะคะด้วยความเมาค่ะ
คือตัวพ่อยอมรับว่าเสพยาเสพติด

แล้วเอาสากสากกระเบือคุณผู้ชมตีหัวลูก
ลูกชายอายุแค่สี่ขวบ จนลูกชายเสียชีวิตนะคะ
แล้วตอนที่ตำรวจรวบตัวกว่าจะพาไปที่โรงพักได้
ตำรวจบอกว่าสภาพพ่อคือเหม่อลอยคือเหมือนยังเมาอยู่

กว่าจะสามารถสอบปากคำพ่อกว่าจะคุยได้รู้เรื่องเนี่ยนะเนี่ย
ยังดูเหม่อลอยเมาอยู่เลย
แล้วเขาก็ยอมรับว่าเขาเสพยาเสพติด
แล้วเขาก็เมาถามเหตุผลว่าแล้วทำไมต้องเอาสากไปตีลูก

ก็เขาเมาเมายาเสพติด

พ่อเนี่ยที่ก่อเหตุอายุสี่สิบเอ็ดนะคะ
ทำร้ายร่างกายลูกชายอายุสี่ขวบจนเสียชีวิตเลยนะคะ
เอาสากตีหัวตีเข้าไปที่หน้าผากเด็ก
เหตุการณ์เกิดขึ้นในห้องเช่าซอยเพชรเกษม สามสิบ
ตอนนั้นไม่มีใครอยู่พ่อลูกอยู่กันสองคน

เช้าวันนี้พนักงานสอบสวนสนภาษีเจริญ
ควบคุมตัวพ่อวัยสี่สิบเอ็ดคนนี้นะคะ

แต่ตำรวจบอกว่าฤทธิ์ของยาเสพติดยังอยู่

ยังดูเนี่ยตาลอย

กับลูกสาวลูกสาวอายุสิบสองนะคะ

เอาน้ำเอาอาหารไปให้

รับโทษเถอะรับโทษไปตามกฎหมาย

ไม่พูดอะไรนี่นะคะ
เด็กหญิงอายุสิบสองที่เป็นลูกสาวของผู้ก่อเหตุเนี่ยค่ะ
ตอนที่ตำรวจกำลังพาตัวพ่อไปส่งสารเพื่อฝากขัง

เมื่อคืนนอนสบายไหมพ่อก็ไม่ตอบ

พ่อยังดูซึมเหม่อลอย
ไม่เหมือนสายตาของพ่อคนเดิม
รับว่าโกรธพ่อนะคะ ที่ฆ่าน้องตาย
วันนี้ ตั้งใจว่าอยากจะมาเจอพ่อด้วยตัวเอง
บอกน้าว่าพามาหน่อยพามาที่โรงพักหน่อย
อยากจะให้ตำรวจพาพ่อไปขอขมาศพน้อง
เพราะลึกเชื่อว่าพ่อรักน้อง

จนน้องเสียชีวิตแบบนี้
ส่วนถ้าถามว่าแล้วพ่อติดยาเสพติด

ไม่รู้ค่ะตอนแรกไม่รู้เลยว่าพ่อเสพยาเสพติด
แต่หลังพอจะระแคะระคาย
เพราะเห็นว่าพ่อแอบเสพยาอยู่บ่อยนะคะ

ก็ขอให้เขาแบบว่าให้ตำรวจพาเขามาขอขมาน้องก็พอแล้ว
ให้มา ขอขมาให้มาพูดอะไรกับน้องก็พอแล้วค่ะ
ตอนแรกก็มีโกรธอยู่นิดนึงแต่ก็ ทำใจได้อยู่นิดนึง
อยากค่ะอยากให้แบบเลิกขาดไปเลยไม่ยุ่งกับมันเลย

ก่อนหน้านี้เรารู้ไหมว่าพ่อ มีอาการ
พอยาเสพติดเล่นยาเสพติดอะไรเงี้ยเรารู้มาก่อนไหม?
ก่อนหน้านี้หนูไม่รู้เพราะว่าหนูอยู่กับตา
นี่ค่ะลูกสาวอายุแค่สิบสองแต่ความคิดโตเป็นผู้ใหญ่นะคะ
อยากจะมาบอกพ่อว่าพ่อรับผิดเถอะรับโทษไปตามกฎหมาย
แล้วไปขอขมาน้องชายด้วยที่พ่อโอ้โหฆ่าน้องแบบนั้น
ทีมข่าวก็ย้อนกลับไปที่จุดเกิดเหตุค่ะ
ไปคุยกับเจ้าของหอพักแล้วก็พยายามจะคุยกับทางญาติของคนก่อเหตุนะคะ
คือที่ห้องเนี่ยยังไม่ทำความสะอาดอะไรเลย
คราบเลือดของน้องเนี่ยนะ ยังอยู่บนที่นอนอยู่เลยนะคะคุณผู้ชม
ทีมข่าวของเราเก็บภาพเอาไว้นี่คือสภาพห้องที่เกิดเหตุ
ก็มีการทำพิธีเหมือนเชิญดูวิญญาณของน้องที่เสียชีวิตนะคะ
แต่บนเตียงเห็นไหมคะนี่คือคราบเลือด
คราบเลือดยังอยู่ยังไม่ได้มีการทำความสะอาดอะไรเลย
เมื่อวานนี้ที่เราเล่าไปว่าทีมข่าวของเราไปที่ห้องที่เกิดเหตุ
แล้วอยู่ดีเหมือนประตูเปิดเองอะดังเอี๊ยดเนี่ย
เป็นประตูห้องพักหมายเลขสองศูนย์สองนะคะ
แล้วทีมข่าวของเรายืนยันว่าไม่มีลมพัดไม่มีคนเดินชนเดี๋ยวดูภาพอีกที
คือเราก็พยายามย้ำถามทีมข่าวที่ลงพื้นที่ไปเมื่อวานแล้วก็บันทึกภาพนี้ไว้ได้นะ
แล้วก็ถามว่าถามจริงทำไมอยู่ดีประตูมันแง้มเปิดเองแบบนั้น
ลมพัดไหมมีใครเดินผ่านไหมหรือว่ามีใครไปดันประตูในมุมที่เรามองไม่เห็นหรือเปล่า
ทั้งนักข่าวทั้งช่างภาพคือทุกคนที่ไปยืนยันว่าอยู่ดีมันเปิดเองจริงคุณผู้ชม
ทีมข่าวก็เลยลงพื้นที่ไปอีกรอบหนึ่งวันนี้นะคะไปคุยกับคุณลุงคนนึงที่อยู่ในหอพักเดียวกัน
คุณลุงก็บอกว่าเมื่อคืนค่ะกำลังนอนอยู่ในห้อง จู่ๆได้ยินเสียงเด็กวิ่งเล่นอยู่ในห้องสอง
ซึ่งก็คือห้องที่เกิดเหตุนะคะ ได้ยินเสียงเด็กวิ่งเล่นอยู่ในห้อง
แล้วเสียงที่ได้ยินเหมือนเป็นเสียงกระโดดโลดเต้นคว่างปลาข้าวของเล่นในห้อง
แล้วลุงคนนี้บอกว่าเห็นกับตาเลยว่าประตูห้องสองศูนย์สองที่เป็นห้องเกิดเหตุเนี่ยเปิดและปิดเอง
แต่ด้วยความที่ลุงอยู่หอพักนี้มานาน แล้วก็รู้จักกับน้องที่เสียชีวิตนะคะ
เพราะว่าน้องเคยมาขอขนมมาขออะไรกินกับคุณลุงมาคุยกับลุงบ่อย
ลุงก็เลยตะโกนไปว่า เจ๋งชื่อเล่นน้องนะคะเจ๋ง ลุงรู้ว่าเป็นเอง
จะมาวิ่งเล่นแบบนี้ตอนตีสามไม่ได้คนเขาหลับนอนกันอย่าสนอย่าดื้อ
แล้วลุงก็บอกว่าลุงก็แซวเล่นไปอะบอกว่าถ้าดื้อแบบนี้เดี๋ยวลุงไปเตะถึงห้องนะ
คุณลุงคนนี้บอกว่าพอพูดจบเสียงเงียบเลยค่ะ
มันจะมีก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กหน่อยนึงอะเราก็คิดว่าแมวเดิน ประตูมันก็เปิด
ผมก็ว่ามัน มึงอย่าสนนักนะเดี๋ยวจะเตะเอา

ไกลเตะ แล้วก็ นี่มาไม่เปิดเลยใช่ไหมขึ้นมา
ไม่เปิดใช่ไหมตีบ่อย เห็นข้างห้องเขาบอกตีเด็กบ่อย
ในมุมเรื่องแบบนี้ก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อของแต่ละคนนะคะ
แต่ว่ามุมสำคัญที่ต้องตามความคืบหน้าต่อก็คือ
เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นมันเป็นเหตุการณ์ที่โหดเยี่ยมจริง
คือพ่อเมายาแล้วฆ่าลูกเนี่ย
ทีมข่าวได้ไปคุยกับน้าสะพ้ายของผู้ก่อเหตุนะคะ

ผู้ก่อเหตุที่ทำร้ายลูกแบบนี้
มันเป็นเพราะฤทธิ์ของยาเสพติด
ญาติญาติทุกคนตอนแรกนึกว่า
คนก่อเหตุน่าจะเลิกยาเสพติดไปแล้ว

ก็ย้ายไปเช่าหอพักอยู่กับภรรยาอยู่กันแบบครอบครัว
คิดว่าน่าจะคิดได้

สร้างเนื้อสร้างตัวอยู่กันเป็นครอบครัวทำมาหากิน

งานการก็ไม่สามารถทำอะไรได้เยอะ

เมื่อเช้านี้น้าสะพ้ายของคนก่อเหตุบอกว่า

คนก่อเหตุพูดว่า

ตอนนั้นผมเห็นลูกเป็นคนอื่น
ภาพที่เห็นคือปีศาจกำลังจะมาทำร้ายผม
ความหลอนอะหลอนยา

เลยต้องไปหยิบอาวุธมาตีเพื่อป้องกันตัว

หยิบสากกระเบือมาตีลูกอะค่ะ
ลูกชายสี่ขวบตีเข้าไปที่หน้าผากที่หัว

สมัยก่อนมันนานนานมานานมามากแล้วอะอืมนั่นอะ

รักมาก เขารักแบบสุดๆแต่ถ้าถ้าถามคนนั้นเขาจะรู้เลยว่า เขาเป็นคนที่รักลูกลูกก็ตามใจลูกมาก
ทางนี้ก็ยังแบบคำถามคาใจอยู่แต่เราไม่สามารถ สื่อกับเขาได้ตอนนี้ว่าทำเป็นทำเป็นเป็นเพราะอะไรอะไรยังไง
ที่วัดกำแพงบางแวกตอนนี้แม่ของน้องที่เสียชีวิตกับญาติก็ไปร่วมพิธีศพนะคะ
แต่แม่บอกเลยว่าแม่ไม่พร้อมจริงที่จะให้ข้อมูลอะไร
ก็บอกว่าตอนนี้เสียใจมาก
คนหนึ่งก็สามีตัวเองซึ่งเป็นคนก่อเหตุ
อีกคนนึงก็คือลูกชายแท้ของตัวเองอายุแค่สี่ขวบ

บอกตรงว่าก็รักทั้งคู่รักสามีและรักลูกมากด้วย
พอเกิดเหตุแบบนี้แม่บอกแม่พูดไม่ออกเลย
ก็ให้กำลังใจครอบครัวที่ที่ต้องเหลืออยู่ด้วยนะคะ